กับคนนี้ไม่ต้องไปแย่งใครแล้วค่ะ

เพราะว่าล่าสุดไอซ์ปรีชยาโพสต์ภาพกับหนุ่มคนนี้

แต่หลายคนก็สงสัยว่าไปคนเดียวเหรอ
ต้องมีคนถ่ายให้ไม่ต้องคาใจค่ะ

เพราะว่าในแคปชั่นเขาก็บอกชัดเจนนะคะ

ไปนั่งกันอยู่สามคู่สามคนฝาแฝด
แล้วก็ชัดเจนว่าแฟนคนเขาไปแซวกันหมด

รูปนี้เห็นไหม แต่เอาจริงนะลุคก็คล้ายเดิมนะ

คุ้นเหมือนจะเป็นแฟนเก่าฉันเลยอะ

รอติดตามกับบันเทิงไทยรัฐดีกว่า ดูรักใหม่ไปแล้ว ดูรักซ้ำดับซ้อนที่เมื่อคืนไม่ได้นอน เพราะว่าน้อง อ่า คือถ้ารักที่ดีเขาต้องบอกว่ามีสองคน เออ ให้มีเป็นคู่อย่ามีเป็น ค่ะ ไม่ใช่